ดูนาทีระทึกค่ะเจ้าหน้าที่ไปล้อมจับชายคลุ้มคลั่ง
ควงมีดทำครัวยาวตั้งแปดนิ้วนะ ไม่ถึงขนาดนั้น
เอาแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วควงแบบนี้มันจะน่ากลัวไป
ค่ะ คือน่ากลัวมากเพราะว่าเขาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้จะไปเอามีดไปเชื่อดคอใครนะคะสรุปสุดท้ายค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ลักษณะไม้งามเหมือนจับงูเลยค่ะ
เอาไปจับเขาชิดกำแพงแต่เขาไม่ใช่งูนะ
แต่เขาก็นิ่งเหมือนงูเหมือนกันนะให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะ
มีดคุยไปด้วยยื่นไปด้วย
คือเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ใต้
ขออนุญาตพูดใต้นิดนึงนะ สำนึกรักบ้านเกิดขึ้นมาทันทีเนี่ยผู้ชายเสื้อเหลืองคนนั้นน่ะที่คลุ้มคลั่งอยู่ ค่ะค่ะ
ก็บอกว่าไม่ต้องมาทำเป็นพูดลอกเคยดูในทีวีเคยดูในโทรทัศน์ว่าเนี่ยลักษณะพฤติกรรม
แล้วก็ยุทธวิธีของตำรวจเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อม รอก่อนรอก่อน แล้วก็เข้าชาร์จตัวเขาบอกว่าเขาเคยดูในทีวีนะ
แต่สรุปสุดท้ายมันก็เหมือนในทีวีแหละค่ะคุณค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะคะเขาก็ควบคุมตัวคุณไว้ได้แหละนะคะ
คุณผู้ชายคนนี้นะคะเขาอายุประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าปีคือลักษณะของเขาก็ต้องจับกลุ่มตัวไว้แหละ
คนนี้ส่งเสียงโวยวายคล้ายคนเมานะแต่ก็เดินช้านี่แหละ
ถือมีดทำครัวและมือซ้ายถือเศษกิ่งไม้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ
เกลี้ยกล่อมอยู่พักนึงค่ะไม่เป็นผลเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเมื่อสักครู่นี้เอาไม้งามนะคะ
เกี่ยวเข้าไปที่เอวช่วงกลางตัวแล้วก็ชิดกำแพงเขาล้มลง
แล้วก็เนี่ยค่ะเข้าไปจับกลุ่มตัวทุลักทุเลพยายามพูดคุย
ล้วงกระเป๋าหาเอกสารเป็นใครมาจากไหนอยากจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยนะคะ
แล้วสรุปสุดท้ายเดี๋ยวจะเห็นนะเนี่ยช่วงนี้ขอดูซิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
ชื่ออะไรล้วงดูและเนี่ยค่ะช่วงนี้ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นไปขึ้นรถ
หัวเนี่ยพยายามถีบเจ้าหน้าที่อีกเก่งไปอีกแต่ถีบพลาด
เพราะว่าเมาเนี่ยนะคะว้าวว้าวว้าวเอา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนซอยหัวท่าตำบลมะม่วงสองต้น
อำเภออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จากการตรวจค้นเจอแหละบัตรประชาชนระบุชื่อว่า
ประเสริฐเมราชอายุห้าสิบเก้าปีค่ะนอกจากนี้ในตัวเจอยาบ้าด้วย
หนึ่งเม็ดเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องไปสงบสติอารมณ์นะเพราะว่าเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้
พอสอบปากคำพูดจาวกไปวนมานะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแหละพกพาอาวุธข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
แต่พอทราบข้อกล่าวหานายประเสริฐค่ะอันนี้ยังยังไม่รับทราบนะ
อันนี้ฟังอยู่ฟังอยู่ตำรวจกำลังอ่านให้ฟัง
พอทราบแล้วเป็นแบบนี้นี่คือรับคำรับสารภาพของเขา
นิ่งแปลว่ายอมรับแบบนี้เลยค่ะสภาพปรับไปเลยนะคะ
ชาวบ้านระแวกที่เกิดเหตุบอกว่านายประเสริฐก็มีบ้านพักเหมือนกันนะ
ก็ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุแหละแต่ไม่เห็นมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง
เห็นเมาเหล้าประจำเลยนอนกลางถนนประจำเลย
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแล้วก็รถสัญจรไปมาประจำเลย
เสียงชาวบ้านจ้ะ ไม่ต้องโรงพยาบาลอยู่ในนู้นไม่ต้อง ได้ยำเลยไม่ต้องไม่ต้องกัน บอกเมาเลยแต่นอนกลางนอนอยู่แบบนี้ ประจำผันปื้มมั้งคะ เมาได้ยังคะ เมาเนี่ยมันเมาเหล้าเมาได้นอนคือไม่ต้องใครไปยกมันนะถ้าใครไปยกแล้ว
มันเสียที่มันเสียไรอยู่แบบเนี้ยคือวิธีเดียวที่ไกลมันได้คือรังมดแดงโยนได้มันจะขึ้นเองไหม ประจำ เคยทำไหม เมาทุกอย่างสภาพเมาทุกอย่างไม่เมาอย่างเดียวไม่เมารัก
เพราะถ้าเมารักจะอารมณ์ดีกว่านี้สภาพอารมณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เคยแก้เผ็ดนะ
สยบนายประเสริฐคนนี้ด้วยการใช้รังมดแดงโยนใส่เอาดูชาวบ้านสิอะ
โยนใส่เขาเขาก็วิ่งหนีนะวิ่งออกจากหมู่บ้านไปหลายครั้งแล้ว
แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักมากที่สุดแล้วล่ะถึงขั้นอารวาสและมีอาวุธก็คือมีดด้วยเนี่ย
นี่คือคำรับสารภาพของเขาค่ะ นิ่งไปเลย เออ หลับไม่เป็นท่าเลยนะ